อีกหนึ่งเรื่องราวผมว่าสร้างสีสันความสนุกสนานกันดีกว่า
ข่าวที่สร้างสีสันได้ดีที่สุดก็คือกีฬาสี

แล้วยิ่งถ้าเป็นกีฬาสีของนักเรียนระดับอนุบาลแล้วก็โอ้โห

ไม่มีงานนี้เขาไม่ร้องเพราะว่าเด็กอนุบาลที่นี่
เขาตั้งใจที่จะมาแข่งขันกีฬาแล้วก็สร้างสีสันให้กับผู้ปกครอง
แล้วก็คนที่มาชมในงานนี้เอาไปดูกันหน่อยครับ
ตึงตักตึงตักตึงตักลักตักตึงตักตึงตักตึง ตึงตึงตึง โอ้โห เอาเมื่อไหร่จะหายตึง

มากันเป็นร้อยครับ เยอะมากนะ

พูดเป็นหมูปิ้งเลย๑๒๐ไม้
เขามีหลายสีด้วยนะแต่ละสีก็หลายคน

การเป็นดรัมเมเยอร์ คือบางคนเขาน้อยอกน้อยใจ ว่าทำไมฉันไม่ได้เป็นดรัมเมเยอร์กับเขาบ้าง
อันนี้ต้องเข้าใจนะเด็กสาวตอนที่เขาอยู่ในโรงเรียน

อยากเป็นถึงขั้นว่าหาซื้อไม้ดรัมเมเยอร์เนี่ยไปควงเล่นที่บ้าน ก็เล่นอยู่บ้านคนเดียว แล้วเป็นยังไง ตกใส่หัว ซ้อมมาดีอยู่ ผมพาคุณผู้ชมมา
ที่นี่นะครับกับงานกีฬาสีดอกนกยูงเกมส์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แข่งขันกันที่ไหน โรงเรียนอนุบาลชัยนาท โอ้โห โรงเรียนอนุบาลชัย นี่

ก็เป็นโรงเรียนที่เรียกได้ว่านักเรียนเยอะมาก
มากเด็กเก่งเยอะที่นี่นะครับมาโชว์ความสามารถ
เป็น free size ใส่ได้ทุกไซส์ ดึงเชือกไปดึงเชือกมากางเกงหลุดไม่ได้นะคะ เอา
เขารวมกันมานะครับน้องที่ไซส์ได้มาตรฐาน
ระดับศึกช้างชนช้าง เอา รุ่นเฮฟวีเวท
น้ำหนักเท่าไหร่ดีเป็นพันกิโลกรัมครับพอรวมแล้ว
เฮ้ยต้องใช้รุ่นใหญ่ไง
ไปดูกันหน่อยว่าศึกช้างชนช้างสีไหนจะชนะ
โอ้โหนี่ขนาดเขารวมสีกันนะ
น่าจะเขียวรวมกับฟ้านะแล้วก็เจอกับสีเหลืองที่รวมกับสีแดง
โอ้โหดูดึงเอาดึงดึงดึง
เออ

อึ๊บ อุ้ยอุ้ย

ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะลอง ช่วยเขาลุ้น จินตนาการดูว่ามันจะขนาดไหน คือดึงเนี่ย

อย่างลุ้นอย่างน้องใบตองเนี่ยโอ้โหหน้า ขมวดเนอะเขียวเลยอะ เขียวเลย
เนี่ยครับมาให้ดูแบบนี้ก็เป็นกีฬาแบบว่าเป็นกีฬาพื้นบ้าน
ที่มันสร้างความสมัครสมานสามัคคีแข่งขันเอาจริงนะ
ไม่ได้เน้นผลแพ้ชนะหรอกแต่เน้นเรื่องของความร่วมมือ
ของกิจกรรมที่น้องนักเรียนเขาได้มาร่วมมือทำกิจกรรมร่วมกัน
มันก็สร้างความสามัคคีได้รู้จักมักจีกันไว้
ใช่แล้วก็ให้เด็กรู้จักแพ้รู้จักชนะ

รู้จักชิสารู้จักใบตอง
แล้วแต่อยากจะรู้จัก
รู้จักแพ้ชนะแล้วก็อภัย
ใช่ค่ะก็เอาล่ะเป็นเรื่องราวน่ารักสีสัน
คือเด็กเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วเวลาไปแข่งขันกีฬาสีอะไรอย่างนี้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันในช่วงการไปโรงเรียนที่รอคอย